ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สงขลานะฮะ
คือบางทีหลายครั้งหลายหนเวลาเขามีปัญหากันเนี่ย
มักจะไปลงกับเด็ก โดยเฉพาะเด็กที่ตัวเล็กที่ยังไม่รู้ภาษาอะไรเลยนะครับ
คราวนี้นะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะประชดสามี
แล้วเอาลูกอายุเพียงแค่หกเดือนเอาไปวางทิ้งเอาไว้นอกบ้าน
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
มึงไม่สนใจกู กูไม่ได้ว่า แต่ลูกมึงต้องสนใจ
นี่นะ ถ้าพ่อแม่มันไม่รักดีอยู่แบบนี้นะ
นี่ฮะ สงสารเด็กมากเลยพี่อุ๋ยดูหิ้วเด็กไปอะ ใช่
ดึงเสื้อแล้วหิ้วไปแบบ คือนี่นี่คือแม่ของเด็กนะฮะ
ฮิ้วลูกน้อยวัยหกเดือนเอาไปวางทิ้งเอาไว้นอกบ้าน
แล้วก็อัดคลิปนะครับพูดจาต่อว่าสามี
ที่ไม่มาดูแล คือหนูน้อยก็ร้องไห้จ้าออกมาเลยนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะครับ
แชร์คลิปนี้เอาไว้ บอกว่าช่วยบอกหรือว่าอธิบายหน่อยว่า

พอผัวไม่สนใจก็เรียกร้องความสนใจโดยการทำร้ายลูก
ซึ่งเด็กคนนี้คือหลานของคนโพสต์นะฮะ
คนโพสต์ยังบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
มีใครแนะนำได้ไหมว่าควรทำอย่างไรดีมันเกินไปแล้ว
นี่ฮะหลังจากที่เราเห็นคลิปนี้นะครับ
เราก็ลงพื้นที่ไปเลยนะครับผู้สื่อข่าวของเราที่สงขลา
ซึ่ง ผู้สื่อข่าวของเราตรวจสอบแล้ว
พบว่าคนที่ก่อเหตุเป็นแม่ของเด็กนะครับ
เป็นหญิงสาวอายุไม่น่าจะถึงยี่สิบปี
ส่วนลูกสาวเนี่ยที่ถูกแม่เนี่ยฮะหิ้วไปทิ้งเนี่ยเป็นเด็กอายุหกเดือนนะครับ
ทำไปเพราะต้องการประชดสามี
บ้านอยู่ที่แถวแหลมโพนะครับบ้านควนตำบลคูเต่า

ทางทีมข่าวของเราประสานไปยังสพคูเต่านะครับ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะฮะ
แล้วก็จะหาทางช่วยเหลือเด็กน้อยคนนี้นะครับ
แต่ไม่เจอนะฮะ ค่ะ
ไม่เจอทั้งแม่แล้วก็ลูกนะ

เพราะตอนนี้เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของหนูน้อยคนนี้
เราได้เบอร์โทรศัพท์มาก็โทรไปหาแม่ของเด็กนะฮะ

ตำรวจก็มาคุยด้วยนะครับ

เธออ้างว่าเป็นคลิปเก่านานแล้ว
แล้วก็สัญญากับแฟนแล้วว่าเออจะไม่ทำแบบนี้อีก

มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ แม่แล้วจะไม่มี
จะไปมีใครรู้ว่าเก่าหรือใหม่อะไรยังไง
แล้วตอนนี้อยู่กับลูกจะทำแบบที่สัญญาจริงหรือเปล่า
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ

ทางพมของจังหวัดนะครับ

อีกครั้งคราวนี้ได้พบนะครับกับแม่ของเด็ก

เพื่อมาพูดคุยกันว่าเออจะเอายังไงกันดี

เรื่องการที่จะ อยู่ด้วยกันต่อไป
แม่ของเด็กบอกว่าเธอไม่ได้หนีไปไหนนะ
เมื่อเช้าที่เจ้าหน้าที่ไปแล้วไม่เจอเนี่ย

เธอก็ร้องไห้ยืนยันบอกว่า

ทำไปเพื่อต้องการให้สามี
ออกมารับผิดชอบมาดูแลบ้าง

แค่เอาลูกเนี่ยไปวางกับพื้น
ในคลิปเนี่ยเป็นเหตุที่เกิดขึ้นมาสองอาทิตย์มาแล้ว
แล้วก็ส่งคลิปไปให้สามี

คนที่เอาไปลงโซเชียลเนี่ยไม่ใช่เธอด้วยนะ
เธอบอกเป็นแฟนใหม่ของพ่อเด็ก
ขณะที่พ่อของเด็กนะครับบอกว่าที่ผ่านมา
ภรรยาเนี่ยอยู่บ้านเลี้ยงลูกลำพัง
ตัวของเขาเนี่ยไปทำงานอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะ

เดี๋ยวคงต้องหารือกันว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิต
คือยอมรับทุกอย่างเลยที่ผิด แต่ว่าคือน้องอยากให้พ่อของลูกอะมารับผิดชอบบ้างไม่ใช่ให้หนูรับ
แม่เด็กพูดออกมาเนี่ยคือเด็กไม่รู้เรื่องไม่ใช่ความผิดของเด็กเลยนะฮะ
มันเป็นเรื่องระหว่างพ่อกับแม่เด็กอะค่ะก็ไม่ควรจะไปลงที่เด็กนะคะ
แม่เด็กบอกว่าแค่ถือแล้วเอาไปวางไว้ค่ะพี่อุ๋ยไม่ได้หิ้วเอาไปทิ้ง
อีกฝั่งบอกว่าผมทำงานคนละที่ผมจะมีเวลาดูแลยังไง
อันนี้ไม่ใช่คือเด็กหกเดือนหรือต่อให้เด็กโตกว่านี้เขาจะไปค่ะ
เขาจะไปรู้เรื่องรู้ราวอะไรยังไง
ตากับยายของเด็กก็มาที่โรงพักนะครับทุกผู้ชมครับมาคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วย
โดยบอกว่าลูกสาวเนี่ยแยกกับสามีไปนานแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำไปว่าเออยังไงครอบครัวตายายต้องเข้ามาช่วยดูแลยังไง
จากนี้ไปทางพมของจังหวัดนะครับจะประสานไปยังโรงพยาบาลหัดใหญ่
เพื่อให้ฝ่ายแม่ของเด็กเนี่ยลองไปคุยกับจิตแพทย์ดู
เพื่อปรับทัศนคติในการใช้ชีวิตแล้วก็การเลี้ยงดูลูก
ส่วนหนูน้อยวัยหกเดือนเจ้าหน้าที่ก็นำไปให้คุณหมอตรวจสอบนะฮะ
ร่างกายปกติแข็งแรงดีนะครับมีรอยก็เป็นพวกรอยผดผื่นธรรมดา
จากเม็ดผื่นคันนะฮะไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไร
ก็ฝากตรวจเรื่องของสุขภาพจิตแม่ว่าสามารถเลี้ยงดูลูกตัวเองต่อได้ไหมนะคะ